เป็นเพลิงไหม้ที่ตลาดแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ
คุณผู้ชมโอ้โหมีความกังวลมากเลยนะครับ
ว่าเพลิงจะเผาผลาญล็อกร้านค้าต่างเยอะไหม
เพราะว่าต้นเพลิงมันเกิดจากล็อกหนึ่ง

หลังจากนั้นมันเผาผลาญไปอีก สี่ห้า ล็อก
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ
ในการที่จะควบคุมให้เพลิงนั้นสงบได้นะครับ
เมื่อเวลาประมาณสักสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้
ไฟได้โหมลุกไหม้ภายในตลาดบางพลีใหญ่
ที่ถนนกิ่งแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นอาคารหกชั้น
ชั้นสามถึงชั้นหกเป็นที่พักอาศัยคุณ

ส่วนชั้นหนึ่งนี่แหละฮะที่เป็นต้นเพลิงนะครับ
แบ่งเป็นล็อกแบ่งเป็นร้านค้า

พร้อมกับใช้เครื่องตัดเหล็กเข้าตัดประตูเหล็กม้วน

หลังเพลิงสงบพบร้านค้าเสียหายไปทั้งหมด

โดยเจ้าของร้านขายของใช้จิปาถะ

ก่อนที่จะลุกลามเข้าร้านเสื้อผ้า
และร้านขายของจิปาถะของเธอเอง
ไหม้วอดเสียหายทั้งหลังนะครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า

ซึ่งไม่มีการเปิดฟืนเปิดไฟไว้แล้วนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าไฟมันลุกไหม้มาจากจุดไหนนะครับ

ลงพื้นที่ในการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เบื้องต้นมีการประสานองค์กรส่วนปกครองท้องถิ่น
ระงับการใช้อาคารชั่วคราวของตลาดแห่งนี้ไว้ก่อน
เพื่อตรวจสอบตัวโครงสร้างอาคารนะฮะ
ว่าหลังจากที่ถูกความร้อนเพลิงเผาผลาญไปเป็นชั่วโมงแล้ว
จะมีผลกระทบกับโครงสร้างหรือไม่
คุณผู้ชมมันน่ากลัวมากนะเหตุการณ์นี้
เพลิงลุกไหม้จากล็อกร้านค้าด้านล่าง
เช้านี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ในการตรวจสอบ

ขณะที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยโอ้โหมาดูร้านค้าของตนเอง
จับกลุ่มพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะบางร้านไม่สามารถเปิดได้
เจ้าของตลาดที่เกิดเหตุเปิดเผยว่าตลาดแห่งนี้
มีการทำประกันอัคคีภัยตัวอาคารไว้

มีล็อกร้านค้าที่เสียหายอย่างน้อยก็สี่ล็อกแล้ว
ยังมีร้านค้าอื่นประมาณยี่สิบร้านนะคุณ

เพราะได้รับผลกระทบนะฮะก็ต้องปิดขายชั่วคราวกันไปก่อน
วันนี้ที่ตลาดแห่งนี้บางร้านปิดบางร้านเปิดได้นะครับ
ส่วนตัวโครงสร้างที่หลายคนบอกว่า

ก็เบื้องต้นนะครับพบว่าตัวโครงสร้างที่รับผลกระทบ

แต่ว่าโครงสร้างใหญ่ของตลาดของอาคารด้วยนะฮะไม่เป็นอะไร
แต่ทีนี้ต้องรอความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก่อนนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร อะเรื่องนี้เป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน